ตำรวจปราบรามยาเสพติดได้ล่อซื้อยาไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัม
เครือข่ายของเล่าตาแสนลี่
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จับกลุ่มตัวเล่าตาพร้อมครอบครัวรวมกว่าสิบคนค่ะ
นางอันมีมะแสนลี่ภรรยา นายวิจารณ์แสนลี่อดีตกำนันตำบลท่าตอน
ซึ่งเป็นบุตรชายพร้อมพวกรวม สิบสี่ คน
ถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดจับกุมได้ค่ะ
หลังจากมีการล่อซื้อไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัมภายในปั๊มน้ำมัน
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเล่าตาปิโตรเลียม
ริมถนนแม่จันฟางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้มีการยึดยาไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัมและปืนสงครามเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
พลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุขรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจปรับรามยาเสพติดบอกว่า
ครั้งนี้ตำรวจได้สืบทราบว่าเล่าตาแสนลี่
ยังคงมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่
ก่อนหน้านี้ได้ล่อซื้อยาเสพติดเพื่อขอออกหมายจับแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยมีการรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับและล่อซื้ออีกครั้ง
ขณะเดียวกันยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจนค่ะ
เพราะว่ามีหลักฐานใช้เงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทล่อซื้อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ส่งมอบกันในปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก่อนตำรวจจะเข้าจับกลุ่มพร้อมของกลาง
ซึ่งที่ผ่านมานะคะสารยกฟ้องนายเล่าตา
ซึ่งก็ได้บอกมาตลอดว่าตัวเองนั้นไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟและการจับกุมในครั้งนี้
ตำรวจได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานเลยค่ะ
ใช้เวลาสืบทราบกว่าหนึ่งปีนะคะจนสุดท้ายสามารถจับกลุ่มได้
พร้อมยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ขณะที่นายเล่าตายังคงปฏิเสธยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
ยึดอาชีพปลูกกาแฟและทำอาชีพในการค้าขายเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว
ไม่รู้ว่าตำรวจจะเข้ามาล่อซื้อยาเสพติดในปั๊มน้ำมันของตัวเองจนกระทั่งถูกจับกลุ่ม
ล่าสุดตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้นำตัวนายเล่าตาพร้อมผู้ต้องหาทั้งหมด
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจเดินทางออกจากพื้นที่เพื่อนำตัวเข้ามาสอบสวนที่กรุงเทพแล้วค่ะ